คุณผู้ชมมาดูเรื่องทางการเมืองสารรัฐธรรมนุนผมแปลให้เป็นภาษาชาวบ้านเลย
ยกคำร้อง ยกคำร้องเพราะว่าคุณพิธา ไม่ได้มาร้อง แปลว่า อ๋อ อืม
คุณเป็นผู้ถูกละเมิดคุณต้องมาร้องเอง
แม้ว่าอาจารย์จะมาร้องผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็เลยไม่รับ ไม่ได้
นี่แปลอย่างนี้เลยนะครับสารรัฐธรรมนุนพิจารณาแล้วเห็นว่า
จารณาวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลบุคคลที่มีสิทธิยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
ต้องเป็นบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงครับ
เมื่อผู้ร้องเรียนทุกคนไม่ใช่บุคคลที่พักการเมือง
แจ้งรายชื่อไว้ว่าจะเสนอรัฐสภา
เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
หมายถึงไม่ใช่นายพิธาจึงไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดสิทธิ
หรือเสรีภาพโดยตรงจึงไม่อาจใช้สิทธิยื่นคำร้องได้
สารรัฐธรรมนูลมีมติเป็นเอกฉันนะครับมีคำสั่งไม่รับคำร้อง
ไว้พิจารณาวินิจฉัยและเมื่อมีคำสั่งไม่รับพิจารณาแล้ว
คำขออื่นๆนะครับก็คือว่าตกไปเลยนะครับส่วนคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ
พิจารณาการกระทำของนายพิธาและพักก้าวไกล
ที่เสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียง
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างสถาบันหรือไม่นั้น
สารรัฐธรรมนูลพิจารณาให้ขยายเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหา
ครั้งที่สองออกไปสามสิบวัน มาดูท่าทีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักเก้าไกลครับเมื่อวานนี้จริงๆคุณรังสิมันต์โรม
ก็ออกมาส่งสัญญาณก่อนแล้วว่าคุณพิธาไม่ยื่นหรอก
ไม่ยื่นให้สารรัฐธรรมนูลนะครับพิจารณาอีกครั้งหนึ่งหรอก
ซึ่งก็ตรงกับคุณพิธาเองนะครับบอกว่าไม่ยื่นนะครับ
เพราะว่าปัญหาที่สภาควรจบที่สภาครับ
ก็ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของสภาเราก็แก้กันอยู่ที่สภานะครับ
อย่างที่ โรมได้ยื่นยติไปแล้วนะครับ
แล้วก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่บอกว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับการสิ้นสุด
หรือว่าปิดฉากการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแค่ประธานสภาบอกว่า
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปก็คงก็คงสามารถที่จะ ไปต่อได้

จะยื่นเองไหมครับเพราะว่าศาลให้เหตุผลว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงมาร้อง
ยื่นเองครับ อย่างที่บอกว่าเรื่องของนิติบัญญัติก็อยู่ที่นิติบัญญัติครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม พี่เบิร์ตเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ฮิตนะ เพราะว่าเห็นในมุมนี้มา เป็นมุมสัมภาษณ์ที่ แปลกมาก
หลายช็อตแล้วนะวันก่อนก็ชะโงกออกมาแบบนี้นะ ไอ้แซคนัทวินนัก
ข่าวของเรา ถามให้พี่หน่อยเถอะว่าทำไมไม่เปิด เออ
ประตูหรือว่ากลัวจะต้องพูดเยอะ คือกำลังจะไปพอดีไง กำลัง จะออกกำลังจะไป แล้ว

กันแต่ว่า ไม่ต้องห่วงสุดสัปดาห์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ค่ะ
คุณพิธาไปช่วยผู้สมัครหาเสียงแน่นอน
เลือกตั้งซ่อมเขตสามระยองครับคุณผู้ชม